มีคลิปมาให้ดูค่ะเป็นคลิปทะเลาะกันกระทบกระทั่งกันบนท้องถนนอีกแล้ว
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นชาวต่างชาติหน้าตีตีหน่อยชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนี้เขาก็เลยเรียกว่าตีกลาง
ไม่แน่ใจนะคะว่าไปโดนตัวไหนมาเจ๊สั่งมาอาม่าสั่งลุยหรือเปล่า
แต่ที่แน่คู่กรณีของเขาเป็นผู้หญิงชูนิ้วกลางให้ฝั่งผู้หญิงแล้วไปทุบรถผู้หญิงด้วย
คุณผู้ชมมีคลิปให้ดูนะคะเชิญค่ะ
นั่นแหละค่ะ คือเราเห็นแค่คลิปเท่านี้ชาวเน็ตเขาบอกว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
มันกลางเกินไปหรือเปล่าแต่เราเนี่ยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุนะครับคุณผู้ชม
พยายามที่จะตรวจสอบคลิปนี้ให้อยู่นะคะใจเย็นแต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน
ผู้ชายที่เป็นอติชาวต่างชาติเขาถามกลับมาฝั่งคู่กรณี
แล้วไปเอาใบขับขี่มาจากที่ไหนแล้วก็ด่าโอ้โห ด่าเยอะอะแล้วก็บอกว่าไปตายซะ
เนี่ยค่ะ ก่อนที่จะออกรถเห็นไหมจังหวะที่เอามือไปทุบกระจกด้านข้างของรถคู่กรณี
ซึ่งเขาเป็นผู้หญิงแล้วลักษณะหันหัวรถเข้ามา
ฝั่งคู่กรณีที่เป็นผู้หญิงด้วยนะ เออตั้งใจอะแล้วก็ขับไปเลยนะคะ ตั้งใจอะ
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปนะคะแน่นอนว่าชาวเน็ตเขาก็ไม่โอเค
แล้วชาวเน็ตบอกว่าเดี๋ยวนี้นะต่างชาติเข้ามาอยู่ในไทยกลางแบบนี้เยอะนะ
กลางแบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้คุณตำรวจเนี่ย
ติดตามผู้ชายที่อยู่ในคลิปน่ะคนขับรถสีแดงอะ
มาพูดคุยกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นต้นสายปลายเหตุแล้วถ้าเกิดว่าผิด
ก็ควรที่จะต้องแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างน้อยเนี่ยคือ
โดนแล้วแหละทำให้เสียทรัพย์นะคะนะฝากด้วยนะคะ ค่ะ